ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันจ้า
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะว่าปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เริ่มกันที่หมูเนื้อแดงค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ

มาค่ะใครชอบทานเห็ดมาเช็คราคาทางนี้เลย
เห็ดฟาง หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
หูหนูห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
และเห็ดเข็มทองสามสิบบาทต่อกิโลกรัม

ว่าราคาส่วนไหนจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะจ๊ะ